เรื่องของเครื่องยนต์อะไหล่ชำรุดต้องเช็ค
หรือว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องภายในบ้าน
อะไรที่มันชำรุดซุดสมก็ต้องเช็คด้วย
อย่างกรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับหนูน้อยคนนี้

เป็นไงคุณ ดิฉันเห็นแวบแรกนะดิฉันอุทานวีดไว้เลยอะ
เพราะไม่คิดว่าประตูขนาดที่สูงประมาณเกือบสองเมตรอะมันจะหล่นล้มทับดิวหนูน้อยอะค่ะ
แล้วเด็กตัวนิดเดียวเอง อืม ตัวยัง ไม่พ้นประตูเลยดู สิ ใช่คุณดูสิแวบ เนี้ย โอ้โห
โอ้ดูสิครับ โอ้คุณคะใจหายใจคว่ำจริง
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยค่ะแล้วระหว่างที่คุณแม่ยกประตูเอาไว้เนี่ย
ก็ตะโกนเรียกเพื่อนบ้านหรือว่าใครที่อยู่แถวนั้นให้มาช่วยเนี่ยนะคะ
แล้วก็หนูน้อยก็พยายามตะเกียกตะกายคลานออกมานะ
ให้พ้นจากประตูที่ทับอยู่ได้
ถือว่ายังเคราะห์ดีนะที่แค่หัวแตก
ไม่เป็นอะไรน้องยังไม่หมดสตินะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ก็ออกมาช่วยยกประตูด้วยเนี่ยนะ
ถือว่าโชคดีจริง
นะคะหนูน้อยก็ออกมาได้อย่างปลอดภัย
ขวัญเอ้ยขวัญมาหนูน้อยนะคะ
ก็น่าจะเป็นเครื่องเตือนใจให้อีกหลายคนนะว่า
ประตูบ้านเราใช้มานานมันชำรุดชุดซุดสมยังไง
สนิมไหมหรือว่าไอ้ตัวล้อมันเนี่ยฝืดแล้ว
หรือลูกปืนมันหลุดไหมทำให้ ลางมันไม่ดี
แบบนี้คุณผู้ชมตรวจสอบดีเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
โดยเฉพาะเด็กนะคะเด็กแบบนี้หลายบ้านอาจจะมีอยู่
มากนะไม่ใช่แค่กับเด็กนะคะผู้ใหญ่เองก็โดนประตูล้มทับ

เราต้องตรวจสอบตรวจเช็คกันให้ดีเข้าของเครื่องใช้ในบ้านนะคะ
ใช่แล้วที่เรามาเล่าสู่กันฟังนั้นนะคะก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ